ใหญ่มืดฟ้ามัวดินคุณผู้ชมค่ะน้องยุวเฟิร์นให้จำชื่อนี้ไว้ก่อน

ใครอะใครอะดาราหน้าใหม่หรือยังไง
นางงามมิสแกรนด์กรุงเทพ
น้องไปลานย่าโมนครราชศรีมาคุณผู้ชมค่ะไปทำไมนี่
ฟาดเขาให้รำแก้บนสิคะคุณ
พ่อแม่พี่น้องแห่ไปรอต้อนรับกันเพียบเลย
น้องยุวพรทรงงามชื่อเล่นชื่อเฟิร์นแต่ว่าแบบให้มีเอกลักษณ์หน่อยเป็นนางงามเป็นยุวเฟิร์น
แล้วคือจะบอกเลยว่าสายนางงามเดินสายรู้จักกันดีเพราะเธอเหนือจดใต้น้องกวาดรางวัลมาแทบหมดแล้วนะคะ แต่น้องสวยนะเชอรี่
แล้วปีนี้อายุ ยี่สิบหก ปีเองคุณผู้ชมค่ะเพิ่งคว้าตำแหน่งสดๆร้อนๆ
คือมิสแกรนดกรุงเทพมหานครแต่พื้นเพน้องคนโคราชบ้านเองบ่ต้องเกรงใจกัน
เออนี่แหละค่ะช่วงค่ำยุวเฟิร์นคุณดูสิยังไม่ทันเป็นดารงดาราประกวดยังไม่เสร็จนะ

เมื่อค่ำวานนี้น้องยัวเฟิร์นสวมชุดไทยสีม่วงกลีบบัวสวยมากเลยค่ะ
รำบวงสวงแก้บนหน้ารูปปั้นเท้าย่าโมที่จังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ
อย่างที่บอกไปพ่อแม่แถวนั้นพอทราบข่าว
รวมไปถึงแฟนนางงามตามไปส่งกำลังใจกันแน่นเลย

และท่าทางการไล่รำของน้องยูเวอร์เฟิร์นนะคะอ่อนช้อยสวยงาม
แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่ายูว่าเฟิร์นคนสวยของเรา
ใส่ชุดไทยแล้วสวยมากนะลงตัวไปหมดเลย
เมาส์นิดนึงตอนน้องเข้ากองประกวด

แห่มาพร้อมกับสายสะพายเป็นร้อยเส้น

ว่าเหนือจดใต้นั้นกวาดรางวัลมาหมดแล้ว
โด่งดังเหมือนพี่อิงฟ้าเหมือนพี่ชาลอทหรือเปล่า
อุ้มทวีพรหรือเปล่าก็ลองดูให้กำลังใจกัน
และที่สำคัญปีนี้เขาบอกว่าโคราชไม่ธรรมดานะ

โทเนียก็นี่ลูกหลานย่าโมเหมือนกัน
โอ้โหนี่แหละได้สองมือกลับลงของจริง
มือกราบลงที่ตรงเนื้อ
เดี๋ยวรอดูว่าถ้าน้องได้ตำแหน่งใหญ่
ไม่แน่นะถ้าน้องได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นมามีการแก้บนอีกแน่นอน

ใช่น้องก็สวยจริงมองหน้าแล้วหน้าตาหมดจดจังเลยอะ